เคสนี้ฝากเตือนจะผู้หญิงจะผู้ชายละกันนะคะที่เป็นสายปาร์ตี้กินลงกินเหล้ามีผู้หญิงคนหนึ่งอะเธอบอกว่าถูกเพื่อนรุ่นพี่อะชวนไปเที่ยวเหมือนไปดื่มเหล้าไปกินเหล้าปาร์ตี้ด้วยกันบอกจะให้เงินห้าร้อย
ปาร์ตี้แล้วก็มีเสพยาเสพติดด้วย
รู้สึกตัวอีกทีตื่นมาอ้าวไม่ได้นอนอยู่คนเดียวบนเตียง
ข้างมีผู้ชายแก้ผ้านอนอยู่

ก้มลงมองตัวเอง ตัวเองก็ไม่มีเสื้อผ้าติดตัวสักชิ้นเหมือนกัน

บอกโอ้โหนี่คือเธอโดนมอมยาหลอกมาข่มขืนหรือเปล่า
แล้วประเด็นคือไม่ใช่ครั้งแรก
นี่คือกับรุ่นพี่ผู้หญิงคนนี้ที่ชวนเธอมานอนด้วยเนี่ย

เธอก็เลยมาเจอกับนี่ค่ะคุณเอกพบนะคะ
มาร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอดนะคะ

บอกว่าถูกเพื่อนรุ่นพี่จ้างให้ไปเป็นเพื่อนเที่ยว
แต่สุดท้ายกลายเป็นไปนอนเปลือยเปล่าอยู่บนเตียงข้างผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้
เธอเอาแชทวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมมาให้ผู้สื่อข่าวดูนะคะ เธอบอกว่า
มีรุ่นพี่ที่สนิทกันชื่อว่าเจ๊หญิงเจ๊หญิงทักไลน์มา
บอกว่าเออไปเที่ยวด้วยกันหน่อยสิขอจ้างให้เที่ยวไปเป็นเพื่อนหน่อย
เดี๋ยวให้เงินห้าร้อยบาทพร้อมยา
นี่เห็นป่ะให้ไฟล์ไฟล์คือชื่อยา
ให้งานอีกจบป่ะกลับด้วยกันห้าร้อยนี่

พอไปถึงสถานบันเทิงเธอบอกว่าที่โต๊ะเนี่ย
มีผู้ชายประมาณห้าถึงหกคนแล้วก็ผู้หญิงสามคนรวมเธอด้วย
เธอบอกว่าเจ๊หญิงให้ยาเม็ดขาวหรือว่ายาไฟฟ์เนี่ย
ให้อมหนึ่งเม็ดแล้วเธอก็ไปเข้าห้องน้ำไปแต่งหน้า
พอทำอะไรเสร็จปุ๊บออกมาเจ๊หญิงก็ให้อมอีกหนึ่งเม็ด
แล้วเธอก็ตบเบียร์จิบเบียร์ไปนิดหน่อย
หลังจากนั้นสติเธอบอกเป็นศูนย์เลย
ไม่มีสติเลยตื่นมาอีกทีอ้าว
ทำไมมานอนเปลือยเปล่าอยู่กับผู้ชายที่อยู่ในโต๊ะด้วยกันน่ะ

พอเธอพยายามถามผู้ชายว่าเกิดอะไรขึ้น

เธอเลยโทรไปหาเจ๊หญิงว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ๊หญิงก็เอาแต่บอกว่าไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง
จนเธอมารู้ทีหลังว่าเจ๊หญิงติดเงินผู้ชายที่เธอนอนด้วยเจ็ดพันบาท
เธอเลยคิดว่าเจ๊หญิงหลอกให้เธอไปนอนกับผู้ชายคนนี้
เพราะก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
คือไปดื่มที่ห้องเจ๊หญิงและครั้งนั้นมีผู้ชายอยู่ด้วย

แต่พอตื่นมาก็พบว่าตัวเองไม่ใส่กางเกงใน

เจ๊หญิงเนี่ยรู้จักกับตำรวจชุดสืบของบกนเจ็ด

และเจ๊หญิงด้วยถ้าหากว่าเจ๊หญิงเกี่ยวข้อง
เขาแบบว่าเหมือนให้เขาได้รับผิดอะ ทั้งคู่อะถ้าถ้าเป็นถ้าผู้หญิงรู้ด้วยก็คือว่าผู้หญิงต้องไปด้วย เขาบอกว่าเขาไม่รู้แบบว่าทำนองว่าไม่รู้แล้วเขาบอกว่าให้หนูไปเรียกเงินผู้ชาย ให้ใครรับผิด เขาบอกว่าไงมั่ง

หนูคิดว่าเขาน่าจะเอาหนูไปอย่างนั้นนั่นแหละ

แล้วเอาเอาให้ผู้ชายคนนี้เพื่ออะไรยังไง เหมือนกับ หนูไม่ทราบเหมือนกัน แต่ตั้งใจว่าตั้งคือเราคิดว่าเจ๊หญิงเนี่ยลวงเราไปให้ให้ผู้ชายคนนั้น ใช่หนูคิดว่า
ประมาณนั้นแต่หนูก็ไม่ได้ว่ากล่าวหาเขานะแต่คือแบบว่า คือความรู้สึกของเราอะบอกอะ คุณผู้ชมส่ง
ข้อความมาเยอะเหมือนกันนะบอกว่าเอ๊ะถ้ากับเจ๊หญิงเป็นเป็นครั้งแรกเคยเจอเหตุการณ์

เขาจะเอาเรื่องเขาบอกเขาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

เจ๊บอกจะดำเนินคดีก็ดำเนินเลย
เจ๊ก็จะดำเนินคดีกลับเหมือนกัน
ถ้าคนเราโดนข่มขืนจริงๆเจอหนูปุ๊บทำไมถึงไม่โวยวายทำไมถึงไม่เอาเรื่องถูกไหมพี่ไปหนูไปนู่นไปนี่หนูต่อไป

ห้องหนูมาเล่นอะไรมาต่อคือเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นคนเราพี่สัญชาตญาณคน
ถ้ามันไม่ยอมอะมันต้องไม่ยอมเดี๋ยวนั้นยืนยันว่าไม่เคยเอาแนนไปเสิร์ฟให้ใครหรือเอาแนนไป entertain ใคร หรือเอายาไปยัดใส่ปากใครแล้วก็เอาเอาให้ใครมาข่มขืน

โอเคเดี๋ยวจะประสานให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายก่อน

ทุกคนที่อยู่ในโต๊ะนั้นรวมถึงผู้ชาย
ที่คุณแนนบอกว่าตื่นมาเจอนอนอยู่ข้างกัน
ก็คงต้องถูกเรียกไปสอบปากคำแหละว่าเรื่องราวจริงเป็นยังไง